อย่าลืมนะครับวันนี้เราเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมส่งข้อความมา

กับเรื่องของสภาพอากาศว่าณเวลานี้ครับ
ในพื้นที่ของคุณผู้ชมนั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไร
ฝนตกลงมามากน้อยแค่ไหนมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมหรือไม่
ส่งเข้ามาแลกเปลี่ยนกันกับหน้าจอของเรานะครับ

ฝนตกลงมาหลายพื้นที่รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วย
แต่ว่าหลังจากนี้ไปครับฝนจะตกลงมามากน้อยแค่ไหน

ต้องถามคนนี้ครับคุณคุปตนันมารออยู่แล้วนะครับ
ช่วงนี้คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหนักหน่วงกันหน่อยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง

อย่างที่ได้เห็นภาพข่าวกันไปหลายจุดเลยทีเดียว

ในระยะนี้มีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง

คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้ทราบกันนะครับว่า

เกิดแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ยังมีโอกาสเกิดแบบนี้อีก
โดยฝนที่ตกมานั้นเป็นฝนฟ้าขนองตก
มาไวไปไวแต่สิ่งสำคัญก็คือมาพร้อมกับ
ลมกระโชคแรงในบางพื้นที่แล้วก็เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่า
นี่คือฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นอกจากในกรุงเทพมหานครแล้วยังมีหลายจุดเลยทีเดียว

ทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็คือมรสุมฤดูฝนนะครับที่ยังคงพัดปกคลุมเมืองไทยของเราด้วยกำลังปานกลาง
อีกหนึ่งทิศทางนั้นเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้า
ปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แน่นอนจุดที่มีการปะทะกันของกระแสลม
ทิศทางนั้นก็สามารถที่จะเหนียวนำ

อย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ในหลายพื้นที่นะครับ
และตลอดทั้งวันจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นขณะนี้เอง
มีจุดไหนบ้างที่มีฝนฟ้าขนองมีกลุ่มเมฆเกิดขึ้นนั้น

เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองส่วนใหญ่นั้นอยู่ในบริเวณฝั่งตะวันตก
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาลำปางพิษณุโลก

ภาคอีสานในแถวบริเวณจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางนั้นจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี
ชัยหน้าสิงห์บุรีลบบุรีสละบุรีอ่างทองสุพรรณบุรีอายุทยา
ภาคตะวันออกครับในบริเวณจังหวัดชนบุรีระยองฉะเชิงเซา จันทบุรี
ส่วนนี้คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาต่อจากนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นจุดเดิมนะครับนั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
ฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีพื้นที่เหล่านี้เอง
ฝนตกก่อนหน้านี้มาหลายวันแล้วนะครับดังนั้นฝนที่ตกแบบนี้
ประกอบกับฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้บริเวณไหนที่ต้องเจอกับภัยแรงที่มีดินร่วนซุย
มีลักษณะของดินที่แตกระแหงเจอฝนตกหนักแบบนี้อาจจะทำให้เกิดภัยอื่นตามมาได้
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันดินโคลนถล่มดังนั้นต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
ข้อมูลเมื่อสักครู่ที่บอกไปนะครับทางด้านของฝั่งตะวันตกของภาคเหนือ
รวมทั้งภาคกลางนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานคร
ส่วนตะวันออกนั้นก็มีชนบุรีมรยองแล้วก็จันทบุรี
ส่วนภาคใต้นั้นภูเก็ตตอนนี้ฝนกำลังตกหนักทีเดียว
ค่ะนอกจากระวังฝนแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือ
เหตุภัยพิบัติอื่นที่ต่อเนื่องมาจากฝนด้วยนะคะ
ที่สำคัญคือรับฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดค่ะ ครับ